ละครเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้

พรมลิขิตคุณผู้ชมค่ะตอนนี้
ติดงอมแงมดิฉันไม่รู้จะพาคุณไปเลิกที่ไหนดี

แล้วเรียกว่าละครยิ่งฮอตก็พาตัวละครเนี่ยแจ้งเกิดกันเป็นแถวเลยนะคะ
ทุกคนเนี่ยปังหมดเลยรวมไปถึงหนุ่มรอนหรือว่าพี่เพิ่ม
ตอนนี้ไปไหนมาไหนนะไม่มีใครเรียกชื่อพี่รอนแล้วนะ
เรียกแต่พี่เพิ่มบางคนสนิทหน่อยไอ้เพิ่ม

อยากจะไปสมัครเป็นบ่าวเรือนแม่พุทธตานกันเพียบเลยค่ะ
ซึ่งหนุ่มรอนบอกเลยว่างานนี้ปลื้มมาก
เพราะว่านานทีกลับมาเล่นละครแล้วอยู่ก็ปังเป็นพลุแตกเลยคุณผู้ชม
ขอบคุณแฟนละครที่ให้การตอบรับแบบดีเกินคาดด้วย
มอบโอกาสทางการแสดงให้เป็นคนแรกเลยนะ
ตั้งแต่หนุ่มร้อนอายุสิบเก้านู้น

ใช่พี่เพิ่มนะครับพี่เพิ่มแบบพี่เพิ่มมาคือต้องเพิ่มอีก

เรารู้สึกว่างานของเรามันประสบความสำเร็จแล้ว

นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่แบบ อาจจะต่อยอด

ก็คือพี่หน่องเป็นผู้ใหญ่ที่ให้เล่นละครคนแรกเลย

คนกระตันยูอยู่ที่ไหนก็เจริญคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนละครติดตามบทพี่เพิ่มสงสัยเหมือนกันไหมว่า
ทำไมการแต่งตัวของพี่เพิ่มในเรื่องเนี่ย
เฮ้ยหนุ่มยุธยาเขาแต่งตัวแบบนี้จริงป่ะ ผู้ชายคนอื่นในกรุงนี้นะคะ
เขาแต่งตัวแบบว่าธรรมัดทะแมงแต่เสื้อของพี่เพิ่ม
ทำไมมันหดหรือตัวแค่นี้
งานนี้จะเป็นเพราะว่าตั้งใจให้หนุ่มรอนเนี่ยอวดซิกแพคหรือเปล่า
หรือว่าจะโชว์หุ่นคืนกำไรให้คนดู
เสื้อแต่ละตัวเนี่ยมันตะมุตะมิทุกตัวเลย
ตกลงเอาไงคะพี่เพิ่ม

ต้องขอบคุณทีมคอสตูมด้วยครับคือคุณแม่ชื่อคุณแม่จีจี้

เดี๋ยวพี่รอเล่นตัวนี้นะเรามาจากแบบทางแบบเมืองเหนือ
คือจะมีการทำ side story ก่อน
เราแบบเป็นเสื้อครอปดีไหมอะไรอย่างนี้ก็แบบลองดูอะไรอย่างนี้
ก็คือแบบ เห็นหน้าพ่อเพิ่มแล้วอยาก อยากดูหลาย ๆ ตอน
เป็นแฟนที่การตอบรับเป็นอย่างดีมากเลย